นี่เป็นข่าวใหญ่ผมขออนุญาตยกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน่อยละกันนะฮะวันนี้นะครับ
คุกบัญญินสี่สมุนตลอดชีวิตนะฮะ ลดโทษประหาร
คดีดังอุ้มฆ่าเผาพี่ชายผู้พิพากษาครับคุณผู้ชมครับ
ในที่สุดก็มาถึงจุดนี้แล้วฮะ ไปดูเมื่อวานนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมเขาเบิกตัวพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรนะครับ

ในคดีที่พันตำรวจโทบัญญินกับพวกรวมหกคน
เป็นจำเลยในคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาอาวุโส

ซึ่งเป็นผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนคดีโอนหุ้นนายชูวงศ์แซ่ตั้งหรือเสี่ยจืด นะครับนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเพื่อบีบบังคับให้ผู้พิพากษาเนี่ยนะเอ็นเอียงเข้าข้างตัวเขา
ก็คือพันตำรวจโทบัญญินเนี่ยเหตุเกิดเมื่อสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
คดีนี้ฮะพนักงานอายการยื่นฟ้องจำเลยทั้งหมด
เก้าข้อหาก็คือหนึ่ง ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
สอง ร่วมกันหน่วงเหนียวกักขังผู้ใดเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไทย
เป็นเหตุให้ผู้ถูกเอาตัวไปถึงแก่ความตาย สาม ร่วมกันหน่วงเหนียวกักขัง
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย สี่ ร่วมกันข่มขืนใจเจ้าพนักงาน
ให้ปฏิบัติ การอันมิชอบโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ห้า ซ่องโจร หก ร่วมกันพยายามข่มขืนใจผู้อื่น
เจ็ด ร่วมกันซ่อนเร้นทำลายศพ แปด ร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพ
ก่อนการชนสูตรพลิกศพเสร็จเพื่ออำพรางคดีและเก้าร่วมกันแสดงตนเป็นเจ้าพนักงาน
เดี๋ยวค่อยดูไปว่าโดนข้อไหนบ้างข้อไหนหลุด
สารพิเคราะห์คำเบิกความพยานหลักฐานของทั้งสองฝ่ายหักล้างกันแล้วเห็นว่า
พันธบทโทบัญญินมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันหน่วงเหนียวกักขังให้ประหารชีวิต
และข้อหาอื่นให้ลงโทษบทหนักสุดให้ประหารชีวิต
แต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์ลดโทษให้หนึ่งในสามเหลือจำคุกตลอดชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
แล้วจำเลยคนอื่นน่ะ จำเลยคนอื่นๆศาลพิเคราะห์แยกไปตามองค์ประกอบความผิดนะครับ
เช่นจำเลยที่สองเนี่ยทำหน้าที่ขับรถจำเลยที่สามร่วมกันฆ่าซ่อนเร้นทำลายศพ
จำเลยที่สี่กับห้านวงเหนียวกักขังและจำเลยที่หกฐานให้การสนับสนุน
แต่สุดท้ายแล้วเมื่อพิเคราะห์อย่างละเอียด ก็พิพากษาตามบทลงโทษหนักที่สุดในแต่ละข้อหา
ที่มีหลักฐานการกระทำความผิดชัดเจนส่วนข้อหาซ่องโจรนั้นศาลท่านพิพากษายกฟ้องครับ
หลังจากฟังคำพิพากษาเจ้าหน้าที่ศาลคุมตัวพันตำรวจโทบัญญิน
ขึ้นรถเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับนำตัวไปส่งที่เรือนจำบางขวาง
โดยในรถคันนั้นเนี่ยนะครับมีพันตำรวจโทบัญญินนั่งอยู่เพียงคนเดียว
แต่ว่ามีรถตู้มีชุดฮานุมานอาวุธครบมือเลยนะครับ
ขับตามควบคุมเข้มข้นอย่างตลอดเวลาเลยนะฮะ
นี่คือคดีของคุณบัญญินครับ ครับ ค่ะคือข้อหาหนักสุดเนี่ย
ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนอันนี้โทษสูงสุดคือประหารชีวิตสถานเดียว
แต่ว่าให้การเป็นประโยชน์นะคะก็ลดโทษให้หนึ่งในสาม
เหลือโทษจำคุกตลอดชีวิตนะคะอันนี้เป็นแค่สารชั้นต้น
เดี๋ยวต้องไปสู้กันต่อ นะคะ ครับ